แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม

จ่าสิบเอกจักรพันธ์ถมมา
ทหารสังกัดกรมสัมภวุฒิกระสุนที่ ยี่สิบสอง กองบัญชาการช่วยรบที่ สอง
ก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงพันเอกอนันทโรธกระแส

เสียชีวิตค่ะบ้านพักที่อำเภอเมืองนครราชศรีมา
จากปมขัดแย้งเรื่องบ้านพักทหาร
ก่อนบุกไปที่ค่ายสุรธรรมพิทักษ์หญิงทหารเวร
เพื่อชิงอาวุธพร้อมขับรถฮัมวี่หลบหนี

คลุ้มคลั่งยิงตำรวจและชาวบ้านที่ผ่านไปมา
บริเวณทางเข้าวัดป่าสัทธารวม
ก่อนจะมุ่งหน้าไปยังห้างเทอร์มินอล

เป็นจังหวะที่จีรัติการนอบไทยหนุ่มบิ๊กไบท์พลเมืองดี
เข้ามาช่วยเหลือจนถูกยิงบาดเจ็บสาหัส
จากนั้นผู้ก่อเหตุได้นำอาวุธปืนสงคราม
เข้าไปกราดยิงประชาชนในห้าง
ต่อมาพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้น
ลงพื้นที่บัญชาการเหตุการณ์ด้วยตัวเอง
พร้อมหน่วยจู่โจมฮานุมานกองปราบปราม
อรินทราชสองหกนเรสวนสองหกหนึ่ง
ตำรวจมหาดเล็กราชวรลบรักษาพระองค์ เก้าศูนย์
และทหารเข้าช่วยตัวประกันที่ติดอยู่ภายในห้าง
จนสามารถทยอยนำประชาชนออกมาได้
ท่ามกลางเสียงปืนดังเป็นระยะตลอดทั้งคืน

ทำให้ร้อยตำรวจเอกตระกูลทาอาสา
และดาบตำรวจเพชรรัฐกำจัดภัย

เสียชีวิตจากการปะทะกับผู้ก่อเหตุ
สิบตำรวจโทกฤษดาการุณ
บาดเจ็บสาหัสถูกยิงศีรษะด้านขวา
นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บอีกหลายนาย

จ่าสิบเอกจักรพันธ์ถูกวิสามัน

ก่อนเจ้าหน้าที่นำกำลังเข้าเคลียร์พื้นที่
ช่วยตัวประกันที่เหลือออกมา

มีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด ศพ

จากวันนั้นถึงวันนี้ครบรอบสองปี

โดยวันนี้ญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิต
เดินทางมาที่วัดป่าสัทธารวม
เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับ
เป็นการจากไปอย่างไม่มีวันกลับ